คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีนะคะเป็นลักษณะของ
พุ่งไปชนท้ายรถจักรยานจนรถล้มแต่จังหวะนั้น
รถกระบะขับมาพอดีแล้วเหยียบซ้ำแต่กระบะเนี่ยหนี

นี่นะคะตามภาพในคลิปอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
เพราะว่าถนนค่อนข้างมืดนะคะเป็นวินาทีที่นายสุริยะสิงสาอายุยี่สิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนท้ายนายชำนาญนอสูงเนินอายุ สี่สิบเก้า ปี
ปั่นจักรยานอยู่ริมถนนจนล้มนะคะ ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งประมาณสัก สามสิบสี่สิบ วินาทีค่ะ
ครับ คนเจ็บทั้งคู่ยังไม่ทันได้ลุกหรือขยับตัวเลยอะค่ะรถกระบะขับมาเร็ว
แล้วเหยียบซ้ำ โอ้โหนี่ค่ะคือนายสุริยะเนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะ
แล้วรถกระบะคันนี้ ขับไปจอดเลยจากจุดเกิดเหตุสักร้อยสองร้อยเมตร ครับ
แต่ไม่ลงมาดูนะคะครับจอดปุ๊บไม่ลงมาดูแล้วขับหนีไปเลย
นายชำนาญชายที่ปั่นจักรยานนะคะ ก็โชคดีที่ถูกชนแล้วตกไปข้างทาง
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะโดนรถกระบะทับไปด้วยนะคะหลังเกิดเหตุป้าของผู้ตายไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะซึ่งตอนนี้นายชำนาญรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เขาก็อนุญาตให้เราไปคุยด้วยนะคะโอ้โหอันนี้คือตอนที่ป้าของผู้ตายไปที่เกิดเหตุ
นี่นายชำนาญที่เขาปั่นจักรยานโดนชนตกไปข้างทางก็เลยไม่โดนรถกระบะทับเนี่ยนะ
เขาก็อาการดีขึ้นเขาก็อนุญาตให้ทีมข่าวไปคุยเขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้กังวลเพราะว่าคนที่มาชนก็คือในส่วนของรถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาเสียชีวิตเพราะถูกกระบะทับส่วนคนขับกระบะก็หนี
ไม่รู้เป็นใคร ก็เลยไม่รู้ว่าจะยังไงใครจะมารับผิดชอบ อืม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายชำนาญบอกว่าเพิ่งกลับมาจากไปเป็นจิตอาสาดูแลคนพิการที่มูลนิธิแห่งหนึ่ง
ในเทศบาลแก่งเสือเต้นก็จะใช้เส้นทางนี้นะคะเป็นประจำทุกวัน
ก็จะมีไฟฉายใส่ตะกร้าหน้ารถจักรยานเพื่อส่องทางส่วนท้ายรถจักรยาน
ชำนาญก็ยืนยันว่ามีวัตถุล่อไฟเพื่อให้สะท้อนแสงนะคะ
เพื่อให้รถที่ตามมาข้างหลังสามารถมองเห็นได้ และยืนยันว่าตัวเองก็ขี่ที่ไหลทางทุกครั้ง
แต่ก่อนกลับ ดื่มสุราไปนิดหน่อย แต่ไม่เมาแล้วขี่เลนซ้ายสุด อืม
พอถูกรถของผู้ตายรถจักรยานยนต์มาชนเนี่ยค่ะก็กลิ้งกระเด็นไปอยู่ข้างทางสลบ
แต่มีกระบะมาแล้วก็มาทับคนที่ขี่รถจักรยานยนต์จนเสียชีวิตนะนะ
แต่นายชำนาญบอกว่าตอนที่กระบะมามาซ้ำอีกรอบนึงเนี่ย
เขาไม่รู้ตัวนะเขายังสลบอยู่เลย
นางสาวพัชรีดีใหม่อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าที่อยู่แถวแถวจุดเกิดเหตุนะคะ
เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงรถชนดังตู้มเธอกับพ่อก็รีบหาไฟฉายมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ตั้งใจว่าจะไปช่วยคนเจ็บเพราะว่าหน้าบ้านไม่มีไฟส่องสว่างค่ะ
ถนนค่อนข้างมืดนะคะก็หาไฟฉายกันอยู่
หลังจากนั้นแป๊บนึงได้ยินเสียงรถเหมือนเหยียบอะไรบางอย่างอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยมั่นใจว่าโอ้โหมันคงจะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแน่นอน
ชนกับจักรยานแน่เลยเพราะว่าจักรยานผ่านหน้าไปก่อน
พ่อก็เลยไปหาไฟฉายเพื่อจะไปช่วยคนเจ็บพอกำลังในขณะที่พวกเรากำลังหาไฟฉายเพื่อจะไปดู
ก็ได้ยินเสียงเหมือนเหยียบทับอะไรดังแป๊ะอีกรอบนึงเราก็เอ้ย
รถซ้ำแน่เลยแต่ก็จะเห็นแค่หลังเขาไวโดยไม่เห็นว่าเป็นสีรถหรือยี่ห้อ
ก็พยายามกันรถอยู่ตอนนั้นบางคนก็พูดกันว่า เหมือนเขากำลังจะลุก
เออเพราะว่าจักรยานกับมอไซค์อะเนอะด้วยความที่ประสานกัน
เขาไม่น่าจะเป็นอะไรหนักมากเนอะพูดถึงว่านะเราคิดว่าน่ะ
ป้าของผู้ตาย ที่ที่เกิดเหตุที่มาเนี่ยโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจเลยนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เราทั้งน้ำตาครับบอกว่าเห็นสภาพศพของหลานชายแล้ว
รู้ได้เลยว่าหลานเนี่ยต้องเจ็บมากต้องทรมานมาก
คาดว่าตอนที่ถูกทับเนี่ยต้องถูกทับที่ศีรษะแน่นอน
เพราะมีบาดแผลชะกันที่ใบหน้าแล้วเลือดก็ไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลยนะครับ
นี่คือนายสุริยะผู้ที่เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชม
ครับ ก่อนเกิดเหตุ ป้าบอกว่าหลานชายไปกินเลี้ยงฉลองที่เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง
ระหว่างทางกลับก็มาเกิดเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับ
อยากฝากถามถึงคนขับรถกระบะ ว่าทำไมไม่จอดไม่ลงมาช่วยหลานชายก่อน
ทำไมขับรถหนีไปเลย ส่วนตัวไม่อยากเรียกร้องค่าเสียหายอะไรทั้งสิ้น
แต่อยากให้คนที่ขับรถทับหลานชายจนเสียชีวิตมาแสดงความรับผิดชอบ
ขณะที่พ่อของผู้ตายนะครับพ่อบอกว่าพ่อพูดไม่ออกนะฮะ
มันจุกไปหมดนะครับ เรื่องนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เพราะส่วนตัวพ่อเองพ่อก็ไม่อยากจองเวรกับใคร ค่ะ
ส่วนตัวพ่อกับลูกชายเนี่ยพ่อบอกว่าสนิทกันมาก
พ่อนี่เลิกกับภรรยาไปแล้วนะฮะคุณแม่ของลูกเนี่ยก็มีลูกนี่แหละ
ที่อยู่กับพ่อคอยให้กำลังใจกันแม้จะอยู่คนละที่
เพราะว่าลูกชายทำงานโรงงานน้ำตาลจะอยู่ในบ้านพักของโรงงาน
แต่ว่าเวลาวันหยุดอย่างนี้นะครับวันอาทิตย์เนี่ยลูกก็จะมาหานะครับ
มากินข้าวด้วยกัน แล้วเมื่อวันอาทิตย์ก็เพิ่งมานะฮะ
มาหาคุณพ่อขับรถมาหามากินข้าวด้วยกัน
พ่อบอกว่าไม่คิดว่านี่จะคือมื้อสุดท้ายที่ได้กินข้าวกับลูก
ผมบอกผมทำใจไม่ได้ มันเร็วเกินไป มันเร็วมากมันเร็วอย่างที่ว่า
วันอาทิตย์เราเจอเขากินข้าวกับเขาพอวันจันทร์เรามารับโทรศัพท์
บอกลูกชายเสียแล้วนะ มัน มันทำใจไม่ได้
จอดดูสักนิดนึงถามว่าอยากเรียกร้องไหมไม่เคยนึกอยาก
ป้าไม่ได้เดือดร้อนถึงจะต้องเรียกร้อง เพื่อน้องจะได้อยู่ต่อ

ถ้าหนูเห็นสภาพน้องหนูจะเจ็บเจ็บมาก
อยากถามเขาว่าจอดดูน้องสักหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
เพื่อน้องจะได้ไปต่ออีกไม่ใช่ว่าต้องการเรียกร้องแต่เขา
ไม่ใช่ป้าต้องการให้เขาหยุดดูน้อง
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นถนนเส้นวัดม่วงพัฒนานิคม

ชาวบ้านระแวกนี้บอกว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
พื้นที่แถวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ทั้งชนท้ายทั้งชนประสานงา
เพราะไฟส่องสว่างที่ทางเนี่ย
ใช้การไม่ได้มาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ค่ะ

ถนนวังม่วงพัฒนานิคม
ไฟส่องสว่างใช้ไม่ได้มาเดือนหนึ่งแล้ว

ชุดสืบสวนสพพัฒนานิคม
กำลังติดตามรถกระบะคันนี้อยู่นะฮะค่ะครับ